สวัสดีค่ะแวะสวัสดีนิดนึงนะคะแล้วต่อกันเรื่องของสภาพอากาศไปเลย
เพราะวันนี้เป็นวันที่สองแล้วเข้าสู่ช่วงของการระมัดระวังฝนตกหนัก
ย้ำนะคะ ห้าถึงเก้า ฝนตกหนักทุกภาคทั่วไทยค่ะ
ที่ต้องย้ำเตือนกันแบบนี้เพราะว่าภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ห้า
ตีห้าห้าสิบนาทีกลุ่มฝนเกิดขึ้นแล้วที่ภาคอีสาน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยภาคอีสานตอนล่างนะคะ
แถวแถวอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เช้านี้มีฝนแล้วเด้อค่ะ
มีบ่มีจังใดถืกบ่ถืกจังใดส่งไลน์มาบอกกันแน่
ภาคอื่นอื่นนะคะภาคใต้โอ้โหภาคใต้นี้ยังไม่ขึ้นนะคะ
แต่ว่าฝนยังอยู่ในทะเลน่าอีกสักน่าอีกสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
น่าจะขึ้นได้นะคะทะเลเนี่ยเอ้าส่วนเรื่องของฝน
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนร่องฝนตัวเดิม

เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนดันดันเขาลงมา
จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้นะก่อนฝนตกนะคะ
ลมที่เขาปะทะมันจะมีความเย็นนิดปนอยู่

แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ
เขาแค่ดันร่องฝนให้ต่ำลงมา

มมรสุมประจำฤดูช่วงนี้ยังคงมีกำลังแรงค่ะ

มันประกอบกันทำให้ประเทศไทยต้องระวังฝนตกหนักนี่แหละคุณผู้ชม
ช่วงไหนบ้างที่จะเกิดฝนช่วงเช้าแบบนี้นู่นไง
ตรงนู้นไงภาคอีสานเกิดฝนนะคะ
หลังจากนั้นอ๋อเอาเดี๋ยวย้ำนิดหนึ่งก่อน
ช่วงเช้านี้นอกจากภาคอีสานจะเกิดฝนแล้ว
ภาคอื่นอาจจะมีแดดเปรี้ยงบ้างนะคะ
แต่ช่วงสายไม่ปล่อยให้ว่างค่ะ
ฟ้ามืดฟ้าครึ้มมาแล้วค่ะ

บางพื้นที่ฝนหนักแตกต่างกันไปช่วงสาย

โอ้โห ภาคใต้ตอนบนด้วย
ฝนตั้งแต่บ่ายและจะเกิดยาวไปจนถึงช่วงค่ำๆได้เลย

ช่วงเย็นฝนมาทุกวันเลยค่ะ
ส่วนคลื่นน่าเป็นห่วงค่ะ
ทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน

คลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยนะคะ
และระมัดระวังคลื่นสูงซัดฝั่งด้วย

ภาคเหนือเนี่ยเขายังคงต้องรับฝนอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูฝนที่จังหวัดพยาวกันหน่อย
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ตกครึ่งเช้านะ
ครึ่งเช้าก็ซัดไปหกชั่วโมงแล้วนะ
น้ำขังหลายพื้นที่เลย
นี่คือที่ตำบลเวียงหน้าวัดศรีโคมคำค่ะ
บางคันบอกว่าจอดดับไปเลยนะ
อีกหนึ่งจุด สถานีขนส่งจังหวัด
กลายเป็นเกาะกลางน้ำไปแล้วอะค่ะท่วมรอบสถานีเลยมอเตอร์ไซค์บางคัน
ครึ่งล้อรถโดยสารจะเข้าไปรับคนในบขสก็ไม่ได้ใครจะขึ้นรถจะต้องเดินออกมาขึ้นด้านนอก
ขึ้นหน้าริมถนนเพราะว่าน้ำท่วมแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าบางคนไม่รีบก็นั่งรอไปนั่นค่ะ
รอไปเรื่อยรอน้ำลดไม่ไหวมั้งคะ

เพราะเป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังกันต่อเนื่อง
แล้วก็ดูดิฉันต่อเนื่องดิฉันจะเตือนต่อเนื่อง
แต่เรื่องนี้ดิฉันเตือนไม่ได้และเป็นสิ่งที่เป็นห่วงว่า
ทำไมน้องวานตัวนี้ถึงตายแล้วลอยมาเกยเขื่อนกันคลื่น
ที่ตำบลแหลมผักเบี้ยอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ความยาวเขาประมาณสี่เมตรเป็นเพศผู้
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าแยกไม่ออกว่าเป็นวานบรูด้า
หรือว่าวานชนิดอื่นเพราะสภาพเห็นไหม

ค่ะแล้วถูกคลื่นซัดเข้ามาเกยตื้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ขอพิสูจน์ค่ะ
เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายค่ะ